แต่ยังเกิดเหตุแบบนี้อีกนะคะ

สิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจของคุณยายท่านหนึ่ง
คุณยายมีรถจักรยานสีชมพู

แต่คนร้ายก็ยังเอาไปเชื่อไหมคุณยายเสียใจร้องไห้เลยอะโดน
ขโมยจักรยานไป โอ้ท่านคงชอบคงรักคงผูกพัน
ใช่ท่านก็ผูกพันแล้วเป็นจักรยานที่ท่านเอาไว้ใช้ออกกำลังกายค่ะ
เนี่ยค่ะเข้ามาแบบนี้ นะคะ
ฟุตบาทของถนนเทศบาลสายสามที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
แล้วเอาไปแบบชิวเลยเดินตรงไปที่เป้าหมายแล้วค่อยจูง
แล้วก็ขี่หายไปในความมืด
นี่เป็นภาพตอนช่วงตีสี่ของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่าน

ไปแล้วเนี่ยไปแล้วคือไม่ได้เร่งร้อนไม่ได้มองซ้ายมองขวาเลย

ลูกสาวคุณยายตื่นมาตอนเช้าไม่เห็นนะคะ
ก็เลยตรวจสอบวงจรปิดก็เลยเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นกัน
โทรไปบอกคุณยายคุณยายปล่อยโฮเลยคุณนัทพงศ์
จักรยานคู่ใจอะนะคะวิงวอนขอให้คนร้าย
เอาจักรยานมาคืนหน่อยยายจะไม่เอาเรื่องนะคะ
ซึ่งเรื่องของการจอดจักรยานหน้าบ้านเนี่ย
คือยายก็บอกจอดไว้เพราะมันเก่ามาก

ยายบอกไม่คิดว่าจะมีคนมาขโมยนะคะ
แล้วก็มีไว้ก็แค่เอาไว้ปั่นออกกำลังกาย
ไม่ได้ใช้งานอื่นเลยเพราะว่าท่านก็อายุ

จักรยานเก่าแล้วอะ ของคนแก่อะ จ้า แล้วตอนนี้ยายไปไหน
ถ้ายายกลับไปบ้านที่ฉะเชิงเทราเดี๋ยวหลังปีใหม่ก็จะกลับมาแล้วเนี่ย แล้วถ้า
ตอนที่ยายเขารู้ว่าจักรยานหายยายเขาบอกว่าไง

ยายร้องเลยยายบอกโอ๊ยจักรยานไม่มีจักรยานปั่นแล้วจะทำยังไง

เอามาคืนยายเถอะ
แกก็อยากได้คืนแกไม่ได้อะไรหรอกแกจะไว้ปั่นออกกำลัง

ยายเขาบอกว่าอยากได้คืนก็ถ้าเกิดว่ากลัวความผิดนะ

น่าเห็นใจคันใหม่ก็ไม่เหมือนคันเก่าแบบนี้